กรณีคนไทยที่ไปเก็บเห็ดแล้วก็เข้าไปในเขตสปลาว
คือตอนนี้ในโลกโซเชียลนะถามอะไรคือเก็บเห็ด
คือบางคนไม่รู้ข่าวใช่ไหมเข้าไปเสิร์ชหาใหญ่เลยว่า
อะไรคือเก็บเห็ดข่าวเก็บเห็ดนี่คือข่าวอะไร
คือสรุปว่าคนไทยเข้าไปเก็บเห็ดที่สปลาว
แล้วมันมีข่าวออกมาว่าพอโดนจับตัวเสร็จแล้วปั๊บ
คนก็เลยบอกว่าฉันอยากจะไปเก็บเห็ดที่ฝั่งลาวบ้าง
คือกลายเป็นกระแสโซเชียลติดเทรนด์ในสัปดาห์นี้เลย
ใช่ค่ะแต่เรื่องนี้คุณผู้ชมต้องฟังข่าวนี้ให้จบ
เพราะว่าทางสปลาวออกมายืนยันแล้วนะทางสำนักข่าวของเขา
แต่ยืนยันว่าอะไรเดี๋ยวดิฉันเล่าให้ฟัง
ดูภารกิจหลักก่อนเรื่องของการรับตัวคนไทยกลับมา
เรื่องนี้ค่ะไปสอบถามนายวิรุธวิชัยบุญรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลนะคะ
ซึ่งก็ดูแลความมั่นคงความมั่นคงกล่าวถึงกรณีนี้
คนไทยที่ถูกทางการลาวจับตัวเข้าเมือง
บอกว่าตอนนี้ทางผู้ว่าเองเนี่ยนะคะ
ผู้ว่าที่อุบลมีการทำหนังสือขอรับตัวคนไทยทั้งเจ็ดคน
หลังจากที่สปลาวเขาทำตามกระบวนการตามกฎหมาย
ให้มากักตัวที่ไทยแทนไปกักตัวที่ลาว
แต่ถ้าเกิดว่าลาวจะกักตัวไว้เนี่ยอันนี้ก็เป็นอำนาจของสปลาว
เพราะว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคือมันเกิดขึ้นในพื้นที่ของสปปลาว
เราล้ำเข้าไปประมาณสักร้อยเมตร

แต่ว่าเขตแดนมันไม่ได้แบ่งกันแบบชัดเจน
ทีนี้พอทางการลาวเขามีการประชุมกันแล้ว
คงจะแจ้งให้ฝ่ายไทยได้ทราบภายในวันหรือว่าสองวันนี้แหละค่ะ

ทางนั้นเขาก็ดูแลตามสภาพของประเทศของเขา
ก็เหมือนกับที่เราดูแลตามแบบของเราเนี่ยแหละค่ะ ครับ
ซึ่งทางด้านนางสาวน้ำฝนแก้วแสง
ซึ่งเป็นลูกสาวของนางวิเชียนแก้วแสงวัยหกสิบสองปี
ที่ถูกจับตัวไปเนี่ยนะคะคือลูกเป็นห่วง
ลูกเป็นห่วงแม่เพราะว่าแม่ป่วยเป็นโรคตับแข็ง
คุณแม่เนี่ยต้องทานยาประจำแล้วลูกก็บอกนะบอกว่า
พอทางการลาวเขาเปรียบเทียบปรับตามข้อหาเข้าเมืองโดยไม่ชอบแล้ว
เป็นไปได้ไหมส่งมากักตัวที่ไทยเถอะ
เพราะว่าอย่างน้อยลูกหลานญาติพี่น้องจะได้ไปดูแลได้
แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีคนไทยอีกคนนึงนะ
ที่มีโรคประจำตัวเหมือนกันต้องกินยาประจำตัวก็เลยเป็นห่วง
ลูกสาวพยายามที่จะส่งยาของโรคตับแข็งให้กับคุณแม่
แต่ไม่รู้เลยว่าตอนนี้ยาที่ส่งไปแม่ได้รับแม่ได้กินแล้วหรือยัง
อันนี้ก็เป็นความเป็นห่วงของครอบครัวนะคะ
ส่วนประเด็นเรื่องของการฉีดวัคซีนอันนี้ต้องฟัง
เพราะว่าทางเว็บไซต์เวียงจันทร์ไทม์สำนักข่าวในสปปลาว
เขารายงานมาอ้างอิงคณะเฉพาะกิจเพื่อป้องกันควบคุมและแก้ไขการแพร่ระบาด
ของโควิด สิบเก้า แขวงจำปาศักดิ์นะคะ
บอกว่า กรณีที่คนแชร์ไปเนี่ยนี่คุณผู้ชมเห็นถึงแม้ว่าเป็นภาษาลาว
แต่คุณก็เดาได้ใช่ไหมว่าพาดหัวเขาพาดหัวว่าอะไร

ใช่ คือเขาบอกว่ากรณีสังคมออนไลน์แล้วก็สื่อบางสำนักของไทย
รายงานไปแบบนี้ มันไม่มีมูลความจริง
เรื่องที่จะฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้นะคะ
ปัจจุบันนี้ทั้งเจ็ดคนก็ถูกนำตัวไปยังศูนย์จำกัดบริเวณชั่วคราว
หลัก ยี่สิบเอ็ด แขวงจำปาสัก อันนี้เป็นไปตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า
เจ้าหน้าที่ฝ่ายลาวก็กำลังดำเนินการเจรจากับเจ้าหน้าที่ฝั่งไทย
จะได้ส่งตัวกลับประเทศตามกฎหมายแล้วก็ปฏิบัติตามสนธิสัญญาระหว่างประเทศ
อันนี้ก็อัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะคะยืนยันเรื่องฉีดวัคซีนไฟเซอร์
ก็คือการนำตัวคนไทยกลับมาให้ได้โดยเร็วนะฮะ